แต่ว่าทางคนที่ซื้อที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอก
เขาไม่ได้มีอะไรนะเขาก็ยอมรับว่าเขาเองเขาก็ดูไม่ละเอียดด้วยแหละ
นะช่วงสิบเอ็ดสิบเอ็ดที่ซื้อของออนไลน์กันเยอะเยอะถูกเนี่ย
นี่ฮะผู้หญิงคนหนึ่งซื้อรองเท้าแตะ
ค่าส่งนี่แพงกว่ารองเท้าอีกส่งมาถึงโอ้โหบางเฉียบเลยฮะ
นี่ฮะเธอก็เลยโพสต์เอาไว้นะครับ

นี่นี่ดูคลิปหน่อยดูคลิปหน่อย ดูคลิปเธอหน่อย คลิปเขามีเสียงไหมเขาเขาโพสต์ไว้ห้าวิใช่ไหม
ใส่ได้จริงไหมคะ ใส่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปใส่ออกนอกบ้านฮะอย่าว่าแต่ตะปูเลย
นางสาวจุธามาศอภิชาติกุลอายุสามสิบนะครับโพสต์
บอกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นเหตุรองเท้าคู่ สิบ บาทรวมส่ง สี่สิบ
แล้วได้มาก็เป็นบางเฉียบแบบนี้นะฮะคือเธอบอกว่าเจตนาที่ลงคลิปในโซเชียลเนี่ย
นี่งออย่างนี้เลย ใส่แล้วเป็นอย่างนี้ แค่อยากแบ่งปันความฮานะ
ไม่ได้ว่าโมโหหรือว่าจะเอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครทั้งนั้นหรอกนะครับ
เธอก็สั่งมาเธอก็ไม่ได้อะไรหรอกนะฮะ
โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็สร้างรอยยิ้ม
กับขาช็อปกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เราก็ตามไปหาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้นะครับนางสาวจุธามาศนะครับ

ทำงานอยู่ที่โรงเรียนวัดเสียงสะ

บอกว่าเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองเว็บสินค้าต่างเขาก็มีโปรใช่ไหม

นี่เห็นไหมใส่โชว์เลยนี่ใส่อยู่บ้านได้เห็นไหมสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย ลดราคากันเยอะเจอรองเท้าแตะคละสี
ราคา สามสิบเก้า บาท ลด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือคู่ละ เก้า บาท สามสิบ สตางค์
นี่วันนี้ได้มาแล้วใส่แล้วนี่เห็นไหม เห็นไหม
บอกตอนนั้นก็เลือกสีได้นะครับก็เห็นสินค้าที่หน้าร้านที่เขาโชว์
ก็อยากได้อยากเอามาใส่ในห้องทำงาน นะก็เลยสั่งซื้อมานะครับเป็นสีม่วงหนึ่งคู่ ค่ะ
มีค่าส่งสามสิบนะฮะรวมเป็นสี่สิบสั่งวันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกายน ค่ะ
สินค้ามาส่งมาที่โรงเรียนนี่แหละนะทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะครับมีพัสดุมาส่ง
ก็จ่ายเงินปลายทางเรียบร้อยสี่สิบบาทตอนได้มาเอ๊ะมันเบา รองเท้าแตะคู่เดียวนะ
มันก็อาจจะเบาก็ได้ พอแกะออกมา ทุกคนหัวเราะหมดเลย บอกพี่ ทำไมมันบางเงี้ย
เอาไม้บรรทัดมาวัดเนี่ย สามมิลลิเมตรเอง เด็กๆนี่โหนักเรียนนี่ค้ำหมด

ไม่ได้ดูอะไรเยอะนะคะ ตอนสั่งอะก็เห็นว่าสีมันสวยสีมันสดก็เลยสั่ง
แล้วก็เบามากเนี่ยเบาแบบนี้เลย
เปิดถุงแล้วก็ของไปส่งที่โรงเรียน
และในที่โรงเรียนก็มีครูท่านอื่นอยู่มีผู้ปกครองนักเรียน
ก็เปิดกรีดพร้อมกันมาถึงก็หาขำกันทั้งโรงเรียนเลย

เขาทำมาไม่ดีของไม่ตรงปกหรือยังไง เราว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นเหตุก็คือเหตุจากเราเองเนี่ยพอถ้าเราเห็นของถูกอะไรแบบนี้เราก็รีบไม่ดูไม่ดูรายละเอียด

เขาก็ขายสินค้าเธอก็บอกว่าก็ราคาก็สิบบาทนะลดแล้วอะ
ใช่ไหม ก็โพสต์ขำแหละเป็นเรื่องตลก

เออน่าผ่านไปดูรองเท้าของน้องเขาจังเลย

ผู้สื่อข่าวของเราที่สุราธานีครับ

เอาไว้ตกแต่งบ้านหนึ่งชิ้นนะฮะ
ปรากฏว่าที่ได้มาเนี่ย

นะฮะ ภาพตัวอย่างแล้วก็สั่งซื้อนะครับ ค่ะ

จากหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทเนี่ยลดเหลือห้าสิบเก้าบาท

เทียบกับพรมแบบที่อื่นที่ที่เจอ
อันนี้คือเทียบกับโทรศัพท์มือถือเอาไปวาง

เป็นพรมรองพื้นที่แบบ

ก็ฝากว่าเออยังไงก็ดูให้ถี่ถ้วนก่อน

อ้าว ไม่มีอะไรฮะให้ดูกัน
เวลาสั่งซื้อของออนไลน์ต้องดูรายละเอียดแบบ